สำหรับคุณเชนธนาเรียกว่าเป็นข่าวรับขวัญเจ้าบ่าวป้ายแดงเลย

ใช่แต่ว่าเหตุการณ์นี้นะคะก็มีการกุข่าวปลอมขึ้นมา

บอกเลยว่าข่าวนี้มีการกระทบกับธุรกิจของคุณเชนมากเลย
แล้วคุณเชนนะคะบอกเลยว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
เพิ่งจะจูงมือแฟนสาวเจมส์กนิกาเข้าประตูวิวาไปหมาดๆเมื่อวานนี้
ท่ามกลางเสียงฮือฮาเรื่องสินสอดที่อดีตนักร้องหนุ่มเชนธนา
พอไปสู่ขอเจ้าสาวมูลค่าเกือบสองร้อยล้านบาท
และนี่แหละค่ะที่เป็นเหตุให้เจ้าบ่าวป้ายแดงเจอพิษข่าวปลอมเล่นงาน
กุข่าวว่าเจ้าตัวได้ตอบกลับผู้ที่โทรมา
ขอความช่วยเหลือเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้ว่า
ผมมีค่าสินสอดกี่ล้านก็ได้แต่คนใต้ไม่ใช่ญาติผมทำไมผมต้องช่วย
ทำเอาชาวเน็ตที่ได้พบเห็นข่าวดังกล่าวเกิดความเข้าใจผิด
พากันต่อว่าพร้อมประกาศจะแบนสินค้าจากแบรนด์ธุรกิจของหนุ่มเชน
ร้อนถึงเจ้าตัวต้องรีบโพสต์ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
ยืนยันว่าเป็นข่าวมั่วไม่เคยให้สัมภาษณ์หรือพูดอะไรแบบนั้น
และกำลังจะให้ทีมกฎหมายเตรียมแจ้งความผู้กระทำผิด
เนื่องจากก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียง
รวมถึงส่งผลกระทบต่อธุรกิจของเจ้าตัวด้วย
ซึ่งหลังจากชี้แจงผ่านไอจีไม่กี่ชั่วโมง
หนุ่มเชนก็ได้ควงภรรยาสาวไปที่สอนอทองหล่อ
เพื่อลงบันทึกประจำวันกรณีถูกกุข่าวปลอม
ก่อนจะเดินทางเข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

โดยเจ้าตัวขอดำเนินการเอาผิดให้ถึงที่สุด
ไม่มีการยอมความใดทั้งสิ้นค่ะ

ที่เหมือนมีคนเข้ามาด่านะครับ

นะฮะแล้วก็ เอ่อเปิดไปเปิดมาก็ไปเจอตัวเนื้อข่าว
นะครับคือเหมือนมีเว็บไซต์สองเว็บไซต์นะครับ

นะฮะลงข่าวที่ทำให้เราเสียหาย